คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีคนหาปลาเขาบอกว่าเจอศพผู้ชายคนนึง
ลอยคว่ำหน้าอยู่ในเบาะน้ำบ่อน้ำนี้ลึกมากนะคะ
แล้วก็กว้างเป็นร้อยไร่เลย คนไปหาปลาตรงนี้บ่อยครับ
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นคนไปหาปลาแล้วก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำแล้วเสียชีวิต
เพราะคนแถวนั้นบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยเหมือนกัน
แต่พอทีนี้พอเจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาจากน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่การตกบ่อน้ำลงไป
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุแน่เพราะว่าศพของผู้ชายคนนี้ถูกมัดที่คอ
เหมือนกับเอาเสื้อของตัวเองเนี่ยค่ะฉีกแล้วก็ผูกแล้วก็มัดคอเอาไว้
แล้วก็เอาก้อนหินน้ำหนักสักประมาณห้ากิโลถ่วงขาถูกมัดสองข้างด้วยนะคะ
สภาพศพเป็นแบบนี้ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรม
แต่ตำรวจบอกว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็เป็นไปได้ว่าเป็นเหตุฆ่าตัวตายนะคะ
ศพที่พบชื่อว่านายยงยุทธจันหมุดเป็นชาวร้อยเอ็ดอายุประมาณสามสิบห้าปีนะคะ
เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชนบุรี
พบเป็นศพลอยอืดอยู่ในบ่ออุดมศักดิ์เก่าพื้นที่หมู่ห้าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
พบศพช่วงเย็นเมื่อวานแต่ว่าสภาพศพเนี่ยค่ะไม่ใส่เสื้อนะคะ
ใส่แค่กางเกงขาสามส่วนสีส้ม ในตัวเนี่ยมีโทรศัพท์ที่พังแล้วเครื่องหนึ่ง
กุญแจรถจักรยานยนต์แล้วก็ในที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของผู้ตายยังจอดอยู่
มีหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำแดงแล้วก็มีเสื้อแขนยาวสีดำแขวนอยู่หน้ารถ
ซึ่งเป็นเสื้อของพนักงานโรงงานที่เขาทำอยู่อะค่ะ พอนำศพขึ้นมามันมีความผิดปกติ
เพราะว่าศพเนี่ยคล้ายกับถูกฆาตกรรมอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ
คอถูกมัดแล้วก็ถ่วงหินหินขนาดแบบน้ำหนักประมาณห้ากิโลขาถูกมัดติดกัน
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันจุดนี้เป็นบ่อน้ำใหญ่นะคะ
กว้างเป็นร้อยไร่แล้วก็ลึกมากลึกประมาณห้าสิบถึงหกสิบเมตรเป็นบ่อดินเก่า
รอบไม่มีบ้านคนค่ะเปลี่ยวมากด้วยห่างจากถนนของหมู่บ้านไปร้อยสองร้อยเมตรได้นะคะ
เราส่งนักข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ต่อคุณนฤทธิบุญนิ่ม
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยท้องแปดเดือนแล้วอะค่ะ
บอกว่าโอ้โหสับสนมากตอนนี้เสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พอรู้ว่ามีคนพบศพสามีกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อ
เธอก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะเจอสามีครั้งสุดท้ายก็คือ
วันพระฤหัสบดีที่ยี่สิบมิถุนายนก็คือสามวันก่อนที่จะมีคนไปเจอศพ

ยอมรับว่าก่อนที่สามีหายตัวไปจากบ้านยอมรับว่าทะเลาะกัน
สาเหตุที่ทะเลาะกันก็คือเรื่องหนี้สินที่สามีไปก่อหนี้เอาไว้
แต่เป็นการทะเลาะกันตามปกติ ไม่ได้ทะเลาะรุนแรงไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
เธอก็ไม่รู้ว่าสามีคิดน้อยใจอะไรหรือเปล่า
น้อยใจอะไรจนไปฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการถูกลวงไปฆ่า
ตอนนี้รอให้ตำรวจหาความจริงให้อยู่ค่ะ
มีทะเลาะกันก็มีตลอดแหละช่วงที่แบบว่า แต่ก็ไม่เคยมีแบบนี้ไงหนูก็เลยงงว่า ทำไมถ้าเกิด ไม่รู้ยังไงก็คือจะรอตำรวจเลยว่า มันเป็นยังไง แต่วันเกิดเหตุก็คือเราเดินไปทำงานเอง อ๋อถ้ามีปัญหากันอย่างนี้หนูก็เดินไปเองอยู่แล้วไงไม่ได้รอ แต่ว่าให้ไปส่ง
ครับ เขาเป็นคนขี้น้อยใจไหมครับ
ถามว่าน้อยใจไหมก็ไม่น้อยใจนะ อย่างมากก็คือวันเดียวโกรธอย่างเงี้ยเย็นมาก็คุยกันแล้ว

ก็ไม่ได้ง้อไม่ได้ง้อก็คืออยู่ด้วยกันมาก็ไม่ได้ง้อกันหรอก
แต่ว่ากลับมาตอนเย็นก็คุยกันปกติ ก็ต้องรอ รอทางตำรวจนะคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าคิดว่ายังไง ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
ไม่รู้ว่าจะฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรมหนูก็ไม่รู้ไง
ทีนี้ค่ะทางน้าของภรรยาผู้เสียชีวิตนางอังคณาเหล่าชโนก็บอกว่า
ไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เป็นไปไม่ได้ที่นายยงยุทธ์จะฆ่าตัวตาย
เพราะเท่าที่รู้จักกันมาเป็นคนรักครอบครัวมาก
ไม่เคยทะเลาะกับใครทำทุกอย่างเพื่อลูกเมียมาโดยตลอด
รักเมียรักลูกมากเพราะว่าจะโพสต์เฟซบุ๊คถึงลูกที่กำลังจะคลอดออกมาอยู่เป็นประจำ

น้าของภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไม่คิดว่าคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้สร้างครอบครัวแบบนี้

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
เขาก็เดินตามหากันเขาไม่รู้ว่าไปไหนไง
ตั้งแต่วันพฤหัสเขาบอกว่าจรหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขามีลูกไงเขารักลูกเขามาก
สุดอะค่ะ จับคนร้ายให้ได้ ถ้าเป็นการฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายไม่ใช่หรอก จรเขาไม่ไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน ส่วนความ
คืบหน้าเรื่องคดีนะครับพันตำรวจโทกฤษณะวัชสุวรรณรองภูมิกับการสพพานทองที่จังหวัดชนบุรีบอกว่า
เรื่องต้นตำรวจตั้งไว้สองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือการฆ่าตัวตาย
สองคืออาจถูกลวงมาฆาตกรรมแต่ตอนนี้ให้น้ำหนักไปทางฆ่าตัวตายมากกว่า
โดยพิจารณาจากหลักฐานสภาพศพนั้นมีลักษณะการผูกมัด บริเวณคอและข้อเท้า
ซึ่งผูกจากด้านหน้าส่วนวัสดุที่ใช้ในการผูกก็เป็นเสื้อของผู้ตายเอง
ส่วนการใช้หินถ่วงน้ำนั้นก็ไม่ใช่หินก้อนใหญ่มากแขนทั้งสองข้างไม่ได้ถูกมัด
และไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุประกอบกับสภาพที่เกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็จอดอยู่อย่างเรียบร้อยดีทุกอย่าง
รถก็มีการล็อกคอไว้ด้วย ทรัพย์สินโทรศัพท์กุญแจรถไฟแช็ค อืม
ก็อยู่ในกระเป๋ากางเกงของผู้ตายไม่ได้หายไปไหน
ถ้าจะมองเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยตำรวจบอกว่า
มันอาจจะยังไม่ใช่ เพราะว่าทรัพย์สินอยู่ครบ ค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าจากการสอบปากคำภรรยาค่ะ
วันที่สามีหายตัวไปก็คือทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ตัวผู้ตายกับภรรยาเคยทะเลาะกันหนักเหมือนกันนะคะรุนแรง
ถึงขั้นภรรยาไล่สามีออกจากบ้านเก็บข้าวเก็บของไล่ออกจากบ้านอะ
ก็เลยเป็นไปได้ว่าอาจจะน้อยใจแล้วก็ฆ่าตัวตาย
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตรวจสอบข้อเท็จจริงให้
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าเป็นเหตุฆาตกรรมจริงก็จะนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ